หลังจากที่ตำรวจได้ไปตรวจจับการค้าประเวณี
ในสถานบริการอาบอบนวดหลายแห่งนะครับ
แล้วก็ยังพบว่ามีการส่งสวยแล้วก็เสียค่าคุ้มครอง

กรณีดังกล่าวจึงมีผู้ออกมาเสนอแนวคิด
ให้อาชีพการให้บริการทางเพศ
เป็นอาชีพที่ถูกต้องตามกฎหมาย
เพื่อที่จะเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของผู้ที่มีอิทธิพล
แล้วก็ให้ความคุ้มครองแก่ผู้ให้บริการทางเพศ
ซึ่งก็ได้ก่อให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมามากมาย
ไทยรัฐจอบประเด็นได้ไปสัมภาษณ์ความคิดเห็น
จากประชาชนที่มีทั้งเห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย
ไปฟังความคิดเห็นของประชาชนบางส่วนกันครับ
มีกลไกในการปกครองอาชีพนี้คือคุ้มครองอาชีพนี้เขาด้วยอะค่ะ ถ้าในสังคม ยอมรับอาชีพนี้หรือว่ายอมรับสิทธิของผู้หญิงมากขึ้นผมว่ามันก็สามารถกระทำได้ แต่ว่าก็ต้องก็ต้องมีระบบกฎหมายหรือว่าระบบ เรื่องของวิชา วิชาชีพที่ที่คุ้มครองเขาได้
อะไรเงี้ย ความรู้สึกว่า ผลักดันไปในทางที่ไม่ดี เป็น ผลักดันไปทางในทางที่เสื่อมเสียของวัฒนธรรมไทย เพราะอาชีพอื่นมีหลายหลากแต่ทำไมต้องผลักดันให้เป็นโสเภณีด้วย ผมยังไม่เห็นด้วยเนาะเพราะว่าบ้านเรา บริบทของสังคมแบบบ้านเรามันจะต่างกับต่างประเทศเขา แล้วก็มิติเชิงศาสนาด้วยอะไรด้วยเนี่ยคิดว่ายังยังยังไม่ใช่